วันนี้ข่าวเย็นไทยรัฐเราจะเริ่มที่เหตุสลดเกี่ยวกับการทำงาน ในพื้นที่ก่อสร้าง ค่ะ
เกิดดินไหลครับคุณผู้ชมฮะดินไหลลงมาทับคนงานที่ไซส์ก่อสร้าง
ตอนนั้นพวกเขาเนี่ยกำลังขุดดินจะทำท่อระบายน้ำงานนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยครับ
แม่มึงเป็นอย่างนี้เอา โอ้ย โอ้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ พอทราบข่าวปั๊บญาติร้องไห้เสียใจครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสักสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานะฮะนี่เป็นไซส์งานก่อสร้าง
โอ้โหเร่งขุดหากันใหญ่เลยครับ ต้องต้องขุดดินออก
ใช่ฮะ ใช่ครับทับอยู่เนี่ยนะฮะ ข้างในมีคนอยู่
เป็นไซส์ก่อสร้างของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
สถานีไฟฟ้าแรงสูงพิสุนโลกในตัวเมืองพิสุนุโลกครับ
ที่เกิดเหตุนะครับเขากำลังขุดดินกันจะทำท่อระบายน้ำ
โดยดินเนี่ยมันไหลลงไปทับคนงานครับคุณผู้ชมคุณพระราพรนะเห็นไหมฮะ
นั่นน่ะไม่ได้ยืนทำอะไรอยู่นะติดออกไม่ได้
มันทับแบบนี้เลยเนอะ ใช่ครับบางรายเนี่ยถูกดินทับอยู่ครึ่งตัวแบบนี้
โอ้โหหมดแรง กู้ภัยต้องช่วยกันขุดดินแล้วครับ โอ้โห
แล้วช่วยเหลือนำคนงานขึ้นมาได้สามคนก่อนแล้วก็ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
ขณะที่เพื่อนคนงานที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ขณะเกิดเหตุกำลังขุดดินให้ลึกได้ให้ได้สามเมตรเนี่ยฮะ

จะทำท่อระบายน้ำแบบซีเมนครับ
จู่ดินมันไหลฮะไหลลงมาทับร่างของพวกเขาอย่างรวดเร็ว

ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคนงานด้วยกันครับ

โดนเห็นเพื่อนดินทับแบบนั้น
ไปขับรถแบ็คโฮเล็กมาฮะที่จอดอยู่แถวนั้น
เกลี่ยดินเกลี่ยดินออกจากร่าง

ก็ช่วยขึ้นมาได้ฮะ มันสไลด์ทับได้ไงครับดินตอนนั้น ดินมันพังลงมา ดินมันพัง ครับกำลังโกยดินอยู่ สี่ครับ ผู้ชายสองผู้หญิงสอง กี่คนนะครับลุงที่ สี่คน อืมตอนนั้นเราขุดอยู่เหรอครับ
ลุงหรือยังไงครับอืมทำใจดีไว้เนอะมันแน่นแน่น
ป้านี่ถูกทับประมาณครึ่งตัวเลยเนอะที่เห็นน่ะ ถึงไหลเนี่ยนะจ๊ะ

โอ้โหอีกนิดเดียวมิดหัวพี่เขาแล้วคนนี้

ทูตนะฮะที่อยู่ด้านล่างสุดคนนี้เสียชีวิตครับ
มีอีกคนนึง มีฮะมีอีกคนนึงที่อยู่ด้านล่างเสียชีวิต
อดสองใช่ไหมเสียหนึ่ง คือบาดเจ็บหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งฮะ
แล้วก็มีคนที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากนักอีกจำนวนนึง ค่ะ
เมื่อครอบครัวแล้วก็ญาติญาติทราบข่าวนะครับ
เดินทางมาจังหวัดจากจังหวัดสุโขทัยครับพอมาถึงที่เกิดเหตุ
ภาพความเสียใจฮะโอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ถ้าจะทำกันต่อก็ดูพื้นที่ให้ปลอดภัยฮะ
ค่ะโอ้โหเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนะคะแต่ช่วงนี้